ติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ ชมครับ ค่ะ

ในลานพื้นที่แถวแถวบ้านของลุงพลที่บอกว่าที่เนี่ยได้จากชาวบ้านที่เขาให้มาอะไรมาก็ว่ากันไป
เดี๋ยวดูภาพที่สพกกตูมก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่านายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลยังอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะก็เข้าไปในห้องสอบปากคำของตำรวจตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ จนถึงเวลานี้สองทุ่มสิบสี่นาทีแต่ผู้สื่อข่าวบอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยตำรวจไม่ได้สอบปากคำอะไรแล้วนะคะ ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกับทนายความ ครับ ครับนี่
คนนี้น่าจะเป็นทนายความ ลุงพลก็นั่งอยู่ด้านในนะฮะเสื้อสีแดงๆฮะ คือถ้าเมื่อกลางวันที่ท่านติดตามข่าวมาตลอดทางไทยรัฐทีวีเนี่ยนะ ก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ที่นั่งคุยกับลุงพล ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เขานั่งอยู่สองคนกับทนายความ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถามคุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราก็แล้วกันนะครับอยู่ที่สภ.กกตูมนะครับคุณวิมลวันครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเขมสอนแล้วก็สวัสดีคุณภาคภูมิค่ะ ครับ
ตกลงตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะความคืบหน้าเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการไปถึงไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างแล้วครับ
ตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมทางบ้านเห็นอยู่อย่างที่คุณภาคภูมิพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าพนักงาน สอบสวนเนี่ยไม่ได้มีการ สอบปากคำในส่วนของลุงพลแล้วนะคะตั้งแต่เวลาประมาณหกโมงครึ่งโดยประมาณนะคะครับ

โทษปรับยังไงคะ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะว่าการแจ้งข้อกล่าวหาในวันนี้ผู้ต้องหารายนี้ซึ่งต้องเรียกว่าผู้ต้องหาได้แล้วนะคะเพราะว่ามีทั้งหมดหลายคดีด้วยกันที่ตอนนี้กำลังฝ่ามรสุมอยู่ทาง ตำรวจเนี่ยได้เปิดเผยกับเราสั้นๆนะคะว่าโทษไม่หนักมากก็ประมาณห้าปีปรับ สองถึงสามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการให้ประกันตัวก็อยู่ระหว่างการยื่นประ

ใช้เงินประมาณหนึ่งแสนบาทนะคะ

ภาพที่ปรากฏก่อนหน้านี้ก็คือ

โดยที่ไปเบิกเงินสดมาจากธนาคารนะคะ
เพื่อที่จะ นำมายื่นประกันตัวลุงพลค่ะ
เบื้องต้นคือลุงพลปฏิเสธทั้งสามข้อหาเลยไหมคะ
แล้วทนายความใช้ใครคะคุณวิมลวัน
ท่านก็เข้าไปในห้องสอบปากคำเลยแล้ว
ตั้งแต่เข้าไปประมาณสักบ่ายสาม
จนถึงขณะนี้ยังไม่ออกมาบริเวณด้านนอกเลยนะคะ
แต่รับทราบจากป้าแตนก่อนที่จะเข้าไป
ยื่นเรื่องในเรื่องของการ ขอประกันตัวสามีนะคะ
ป้าแตนบอกว่าทนายความคนนี้เป็นทีมทนายความของทนายรัชพลศิริสาคร
ที่ดูแลคดีลุกป่าอยู่แล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางลงพื้นที่ได้ทัน
จึงต้องใช้วิธีใช้ทีมทนายที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยเดินทางมาแทนค่ะ
ครับก็คือเจ้าหน้าที่ให้ประกันได้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการยื่นเรื่องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวใช่ไหมฮะ

ครับเอ๊ะคุณวิมลวันได้ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกไหมฮะว่าอ่าพอมันมาถึงขนาดนี้แบบนี้ตรงนี้แล้วเนี่ย
ตรงลานพญานาคหรือพญานาคที่ลุงพลเขาสร้างอยู่เนี่ยเขาต้องยังไงต่อ
เขาต้องกันพื้นที่เป็นเขตห่วงห้ามหรือว่าเป็นพื้นที่ของกลางไปแล้วหรือว่าอะไรยังไง
ตอนนี้ถ้าเราไปดูที่บริเวณรูปปั้นพญานาคเนี่ยก็จะมีการนำเอาป้ายป้ายหนึ่งนะคะ

ติดติดไว้ที่บริเวณ รูปปั้นพญานาคก็คือประกาศแปลงการตรวจยึดของเจ้าหน้าที่ป่าไม้

เอาไปวางไว้บอกเพื่อที่จะระบุว่าป่าไม้เนี่ยยึดวังพญานาคซึ่งตรงเนี้ย ที่เรียกว่าวังพญานาคเพราะว่าลุงพลเป็นคนพูดเองว่าตรงเนี้ยก็คือวังพญานาคนะคะ
ซึ่งเป็นไปตามประกาศมาตรา ยี่สิบห้า มาตรานี้เนี่ยให้ทุบทิ้งให้รื้อออกเท่านั้น
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอขั้นตอนของป่าไม้ต่อไปว่าในส่วนของ ในส่วนของพญานาคที่มีการรูปปั้นพญานาคที่มีการก่อสร้างขึ้นมาจะมีการเข้าไปดำเนินการเมื่อใด
เพราะว่าจากการสอบถามแล้วทางด้านของป่าไม้ผู้อำนวยการป่าไม้ที่เดินทางมาวันนี้นะคะ บอกว่าไม่ต้องรอคำสั่งศาลค่ะ เพราะว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของป่าไม้ที่สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะเท่าที่คุณวิมลวรรณสังเกตดูนะคะที่สภ.กกตูมอย่างที่บอกว่าป้าแตนอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องเพื่อขอประกันตัวให้กับลุงพลเนี่ยนะคะดูจะมีความคืบหน้าหรือยังคะการที่ขอประกันตัวลุงพลพอจะขยับออกมาจากทางโรงพักได้บ้างหรือยังคะ
จริงๆแล้วเมื่อสักครู่ที่ถามทางตำรวจเป็นข้อมูลนะคะท่านก็บอกว่าอยู่ระหว่างการทำเรื่องเอกสารเท่านั้น ที่ยังไม่ได้ออกมาเนี่ยก็คือเป็นการดำเนินเรื่องเอกสารเนื่องจากว่าสามข้อหาทั้งสามข้อหาแม้ว่าอัตราโทษจะไม่ได้สูงมากแต่ก็มีการทำเอกสารที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะก็เลยต้องใช้เวลาตั้งแครับ ต่ประมาณหกโมงเย็นประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง
นะคะที่มีการยื่นยื่นเรื่องในการประกันตัวตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าก็ยังไม่แล้วเสร็จป้าแตนยังอยู่ในห้องนะคะยังอยู่ห้องที่มีการยื่นประกันตัวกับพนักงานสอบสวนค่ะ ค่ะ
บรรยากาศที่สภ.กกตูมเป็นยังไงคะคือตอนนี้มีกลุ่มคนที่เขาเป็นแฟนคลับลุงพลที่เขาให้กำลังใจลุงพลรวมถึงยูทูบเบอร์บางส่วนก็คือไปอยู่ที่บ้านลุงพลกันนะคะไปรอให้กำลังใจที่สภ.กกตูมมีบ้างไหมคะ
ก็จะอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมนะคะ ก็จะแบ่งกันพื้นที่
นั่งบริเวณด้านหน้าสภที่คุณภาคภูมิเคยมานะคะ ก็จะแบ่ง
ความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ให้คุณวิมลวรรณรายงานเข้ามาอีกทีนึงนะฮะ
นี่คือภาพบรรยากาศสดหน้าสพกกตูมนะคะ

ชีวิตลุงพลก็ไปเกาะติดการทำข่าวกันอยู่ด้วย
เดี๋ยวต้องรอฟังทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะเพราะว่าเอาละณขณะนี้ที่ฟังจากคุณวิมลวันก็คือเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาแล้ว
แต่ว่าลุงพลปฏิเสธข้อหาใช่ค่ะนะครับในมุมของทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะ
ในการดำเนินคดีต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณนะครับคุณวิมลวันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวจะมี รายงานเข้ามาเพิ่มเติมถ้าลุงพลหรือว่าป้าแตนออกมานะครับ ค่ะ
ใช่ค่ะก็รอคอยการประกันตัวนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศเพิ่มเติมกันต่อ
เพราะว่าคุณวิมลวันยังอยู่ในพื้นที่ต่อเนื่องเลย
ว่าก่อนจะถึงช่วงเวลาที่ลุงพลไปที่สพกกตูมอะค่ะเราย้อนไปเมื่อช่วงบ่ายกันหน่อยนะคะ
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปเพื่อตรวจสอบเรื่องคดีนี้ค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะมีตำรวจสภ.กกตูมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสี่สิบกว่านายค่ะคุณผู้ชม
ลงพื้นที่ไปใช้ชื่อปฏิบัติการนี้ว่าปฏิบัติการหนุมานสยบนาคาวังพญานาคตะเคียนทองกกกอกลงพื้นที่บ้านลุงพลนะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารค่ะ
นายพรพิรมอุระแสงก็มีการอ่านเอกสารเรื่องที่ดินพร้อมภาพถ่ายดาวเทียม
จุดที่สร้างพญานาคตรงนี้ค่ะคือเจ้าหน้าที่ต้องอ่านให้ลุงพลฟังตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เพราะว่ามีการร้องเรียนให้ตรวจสอบที่ดินตรงนี้ พื้นที่ก็คือสองงานสิบสามตารางวา
ไม่ ซึ่งเป็นความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติลุงพลนำ
ที่ดินตรงนี้มาก่อสร้างพญานาคอะนะคะก็ต้องมีการ
ตรวจสอบตามที่มีการร้องเรียนไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
ช่วงนี้นิดนึงค่ะ สอง สองงาน คือเราเราดูแล้ว
พื้นที่ที่ที่ร้องเนี่ยอยู่ตรงจุดสีแดงนะครับครับจุดสี
แดงเนื้อที่สองสองงานกับสิบสามตารางวาครับครับ ก็ตรง
ตรงนี้บ้านบ้านบ้านท่านนะอันนี้คือภาพถ่ายตัว
ปัจจุบันเลยครับเนื้อที่ที่มีการสำรวจถือคลองมันก็จะ
อยู่อย่างนี้ครับตัวบ้านท่านมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ
คือขึ้นไปหมดนะครับ ครับผม แล้วทีนี้ตัวนี้นี่มันไม่มี
ชื่อผู้สำรวจถือครองครับผมตัวบ้านตัวบ้านเนี่ย
มันยังชื่อนายประดิษฐ์เชื้อคมมา เชื้อคมตาเชื้อคมตาเห็นไหมนั่นแหละครับ ตัวนี้ไม่มี
ตัวตัวตัวที่ท่านซื้อเนี่ยนะไม่มีไม่มีคนเอ่อไม่มี

ครอง ที่ครับ ให้ให้แกพายชี้แล้วก็เข้าไปชี้แจง ครับ แล้วก็ครับครับผมแล้วก็จะจะ เอางี้ท่านท่านที่ตรงที่ท่านซื้อใหม่นะครับตรงไหนครับ ครับครับครับ นี่นะคะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายก็ต้องมีการอ่านรายละเอียดให้กับลุงพลฟังก่อนนะคะ
พออ่านเสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็ให้ลุงพลไปชี้จุดเลยค่ะที่ดินที่ใช้สร้างพญานาคนะคะ
ที่จุดเนี่ยใช้เวลาไม่นานแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องถามว่าลุงพลได้ที่ดินตรงนี้มาได้อย่างไร
คือก่อนหน้านี้ตามที่มีการเสนอข่าวลุงพลบอกว่าซื้อมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แต่วันนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปถามลุงพลใช้คำพูดว่าที่ดินตรงนี้ได้มาจากชาวบ้านคนหนึ่งค่ะ
หมู่บ้านกกตูมชาวบ้านเขาสงสารที่ลุงพลไม่มีบ้าน
หลังลุงพลกลับมาจากไปทำงานที่กรุงเทพก็จะมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้
เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของภรรยาก็คือป้าแตนชาวบ้านคนนี้สงสารลุงพล
กลัวไม่มีที่อยู่ยกให้ลุงพลบอกประมาณนี้นะคะ
ลุงพลก็เลยนำเงินส่วนหนึ่งไปให้ชาวบ้านคนนี้เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ
ซึ่งก็รู้ว่าที่ดินที่ได้มาต้องใช้อยู่อาศัยหรือทำการเกษตรเท่านั้น
เดือนธันวาคมปีที่แล้วก็สร้างพญานาคขึ้นมาในที่ดินตรงนี้
ลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้กังวลใจที่เจ้าหน้าที่มาตรวจ
เพราะว่าก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ชัดเจนหรอกสื่อมันเยอะ ครับใช่ครับก็ยาวมาจากนี่ครับก็ยาวมาถึงนี่เลย ตรงเนี้ยจะเป็นฝายชะลอน้ำที่ทางอ่าอำเภอหรือจังหวัดนี่แหละ ได้มาทำฝายชะลอน้ำความกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ เพื่อจะรอชะลอน้ำ
แล้วที่ที่ท่านอนุเคราะห์ให้ผมเนี่ยก็ยาวมาเนี่ย
ตรงนั้นคือห้วย ตรงนี้จะเป็นห้วยปรุงเป็นห้วยสาธารณะ
ไปไปไปเจ้าที่พาไปรอที่สภ.
ได้ได้ครับ เจ้าที่ช่วยช่วย

ไปคุยกันที่โรงพักครับ ไปคุยกันกรณีลูก

ดูดูดูเจ้าหน้าที่เขาจะต้องปฏิบัติยังไง เหยียบต้นไม้ครับเหยียบต้นไม้ครับ คือปิด ท่าน
ท่านคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการแจ้งแจ้งข้อมูลต่างๆ การเข้ามา มามาตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้กับทางด้าน
ใช่ใช่แจ้งแล้วแจ้งเหตุที่เข้ามาตรวจสอบแล้วครับ

แค่นั้นนะครับ ก็เชิญให้ปากคำ ก็เชิญไปให้ปากคำ
จากนั้นนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เชิญตัวลุงพลไปขึ้นรถตู้นะคะเพื่อนำตัวไปที่สภ.กกตูมให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำนะคะ
พอไปถึงเนี่ยนักข่าวก็ไปถามลุงพลอีกรอบหนึ่งคราวนี้ลุงพลเปิดใจยาวๆเลยลองฟังดูค่ะ
ก็ไม่รู้สึกอะไรครับเฉยไม่กังวล
ครับ ลุงพลครับคดีนี้โทษค่อนข้างสูงเลยกังวลไหมครับว่าจะ โทษอะไรครับ หมายถึงว่าโทษลุกล้ำป่าสงวน การลุกป่าค่ะ

เพราะว่าครูประดิษฐ์เนี่ยท่านเห็นว่าผมเคยกรีดยางให้ท่าน
ท่านก็อนุเคราะห์ให้ที่พักอาศัยเออพอได้ที่อยู่อาศัย

ก่อนหน้านี้ได้ปรึกษาทนายไหมคะว่าเรื่องของคดีลุกป่าสงวนเนี่ย
จะให้เราดำเนินการยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องคุยกับทนายครับต้องให้ทนายท่านมาชี้แจง
คุยกันไว้ก่อนไหมคะว่าถ้าเกิด ก่อนหรือยัง

ตกลงทนายตั้มดูคดีลุงป่าด้วย
ก็มีสองสามอย่างครับที่คุยกันแล้วครับ

ยังยังมั่นใจในความความบริสุทธิ์หรือว่าความถูกต้องของตัวเอง

ที่ผมสร้างปู่ปริจิตนคราช

ไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างมาเป็นของตัวเอง

เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี
เขาส่งมาสร้างสายยานบารมี
เขาส่งไม้สร้างสร้างเสร็จแล้วผมก็

อืมแล้วคดีที่ตอนนี้รู้สึกว่า
แบบแต่ละคดีก็ลุกเล้ามาหาเรา

รมดาคนดังครับ รวมถึงคดีของน้องชมพู่ด้วยเนี่ยหนักใจไหม?

สุดท้ายถ้าเกิดต้องมีการทุบหรือยึด
ตอนนี้เขายึดแล้วถ้าเขาขอให้ทุบหรือต้องยกออก

สมมุติมีการแจ้งข้อหาเรื่องของการลุกป่าสงวนเนี่ยเราจะ
ยอมรับหรือว่าเราจะปฏิเสธ อืม
ถามว่าลูกป่าสงวนไหมอันนี้ผมไม่ทราบครับครับ
เพราะชาวบ้านเขาก็อยู่กันแบบนี้มานานแล้ว
ครับ ซึ่งตอนนี้ป้ายประกาศชัดเจนเลยว่ามีการตรวจยึดแปลงไปแล้วอะ
แล้วความคืบหน้าหรือการสร้างคิดว่ามันจะไปต่อ
คุยกันเองเพราะว่าผมเป็นชาวบ้านตาดำ
ก็ให้พี่สื่อมวลชนดูแล้วกันว่า
ทุกวันนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำเพื่อชาติแล้วนั่นแหละ

ก็ต่อไปข้างหน้าก็คงจะมอบเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อันนี้ก็ต้องเข้าไปคุยกับผู้ว่าท่านอีกทีนึง
เพราะว่าการสร้างมันยังไม่สำเร็จ
ถ้ามันสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการ
ลุงคิดว่าบารมีของปู่ ปาริจิตนาคราชจะปกป้องคุ้มครองไหมคะ ก็ เขาก็

ก็บอกว่าแกสร้างเพื่อชาติเพื่อส่วนรวม

เดี๋ยวสร้างเสร็จจะปรึกษาผู้ว่ามุกดาหาร
แต่ก็จริงก่อนสร้างมันก็ต้องมีกระบวนการขั้นตอนอยู่แล้วไงฮะ

แตนก็บอกลุงพลว่าอย่าเพิ่งอะไรนะติดต่อทนายความแล้ว
ทีมข่าวก็เลยถามป้าแตนนะว่าป้าแตนรู้สึกยังไง
ติดต่อทนายความหรือยังทนายความเป็นใครเหรอทนายตั้มจะมาไหม

เจ้าหน้าที่มากันหลายคนมากสี่สิบกว่านายอะค่ะ
แตนบอกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ติดต่อทนายตั้มกับทนายรัชพล

แตนบอกว่าทนายความคงจะมาในวันพรุ่งนี้มาดูแลเรื่องคดีให้กับลุงพล
แต่ณเวลานี้ในวันนี้เนี่ยมาไม่ทันกันไงคะ
ทีนี้ค่ะสำหรับที่ดินตรงนี้เนี่ยนะคะ
ที่มีการสร้างพญานาคที่ชื่อว่าปู่ปริจิตนคราชเนี่ยนะคะ
เป็นที่ดินที่ลุงพลเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
ว่าซื้อมาจากชาวบ้านกกอกในปี สองพัน
ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ซื้อขายมือเปล่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครอง
อันนี้คือสิ่งที่ลุงพลเคยให้สัมภาษณ์ไว้
แต่วันนี้ลุงพลบอกว่าชาวบ้านยกให้ลุงพลด้วยความสงสาร
เห็นลุงพลไม่มีที่ดินที่จะทำที่อยู่อาศัย

เพื่อเป็นการตอบแทนเป็นสินน้ำใจเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ

เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนติดกับลำห้วยบุง
ที่แต่เดิมเนี่ยค่ะชาวบ้านจะออกหาปลากันในช่วงฤดูน้ำหลาก

ลุงพลกลับนำที่ดินตรงนี้ก่อสร้างพญานาคนะคะ
ความยาวสี่สิบสี่เมตรสูงเจ็ดเมตร
ซึ่งมีการตั้งคำถามว่าเป็นการใช้ที่ดินที่ผิดวัตถุประสงค์หรือไม่
นำมาซึ่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
และมีการแจ้งข้อกล่าวหาลุงพลไปสามข้อหาค่ะ
เพราะว่าลุงพลบอกว่าถ้าผิดก็ผิดหมดหรือเปล่า
ชาวบ้านก็อยู่ในพื้นที่ของป่าสงวนป่าไม้กันหมด
แต่การอนุโลมให้ใช้พื้นที่ใช้ประโยชน์ในที่ดินเนี่ยมันต่างกัน

แต่คุณจะมาสร้างอะไรแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะลุงพลพูดถึงครู
เกษียณท่านหนึ่งคือครูประดิษฐ์ใช่ไหม ที่ว่ามอบ ค่ะ
ที่ดินอะไรมาให้เนี่ยเรามีนะฮะครูประดิษฐ์เราเจอมานะครับเดี๋ยว ท่านรอ ฟังนะครับ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าเอาเรื่องพญานาคตรงนี้ก่อน ไม่รู้จะถามใครถามหมอปลาก็แล้วกัน ค่ะ

ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะสวัสดีครับหมอปลาครับ สวัสดีค่ะ
หมอปลาว่าอยากจะถามหน่อยว่า
ตกลงพญานาคที่ลุงพลเขาสร้างเนี่ย

ตอนที่ยังได้อยู่ใกล้ชิดคลุกคลีกับลุงพลเนี่ย

ไม่คือพี่เลือกพญานาคเนี่ย
เนื่องจากว่าลุงพลเนี่ยเขาไปเชื่อพระพลนะ
ว่าเขาเป็นลูกหลานพญานาค
และที่ตรงนั้นอะมันเป็นที่ของพญานาคมาก่อนนะ
ซึ่งเรื่องพวกนี้เขาก็ไม่เคยปรึกษาผมอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับ

แต่ผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องความเชื่อของเขานะ ครับ
ซึ่งช่วงนั้นเขาจะเชื่อพระพลมากกว่าเพื่อน
ผมก็ไม่ไปไปก้าวล่วงความคิดของเขานะเพราะ
ผมก็จะต่อต้านเรื่องการบริจาคมาตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้ว

ผมจะต่อต้านแต่เมื่อเขาไม่เชื่อผมเนี่ยผมก็ไม่ไปก้าวล่วง
แต่ช่วงหลังที่ที่ได้คุยกันเนี่ย
เขาก็บอกชื่อองค์พญานาคอะไรของนี้แหละครับ
แต่ผมก็ไม่ได้อะไรกับเขานะครับพี่ ครับ
ดูแล้วมันมันเป็นจริงอย่างที่พระพลที่ว่าลุงพลเนี่ย
เขาชื่อเหมือนกันนะที่ลุงพลเขาเคารพนับถือศรัทธาเนี่ย
บอกว่าลุงพลเนี่ยเป็นลูกหลานสืบเชื้อสายมาจากพญานาค

มันเป็นไปได้ไหมหรือมันมีมีสัมผัสอะไรถึงตรงนั้น

ผมถามว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ลุงพลเป็นคนกรีดยางเนี่ย
ยังไม่มีชื่อเสียงเนี่ยทำไมเขาถึงไม่เป็นลูกหลานพญานาคอะพี่
ทำไมเพิ่งมาเป็นตอนที่มีชื่อเสียงล่ะนะ
ผมมองว่าเขาอาศัยชื่อเสียงนะฮะ
ในการ สร้างในการเรียรายเงิน เอฟ ซี เขานะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งพระเองทั้งตัวครูเขาเองเนี่ย

คือผมมองว่า ตอนที่เป็นลุงพลที่คนไม่รู้จักทำไมถึงไม่มีสายยานพญานาคล่ะครับ
อันนี้คือผมแค่ตั้งข้อสังเกตนะครับ

คือตรงพญานาคตรงนี้เป็นเงินเลี่ยไรที่ได้มาประมาณล้านสาม
คนละส่วนใช่ไหม ไม่เกี่ยวครับพี่ครับ แสดงว่ามีการเปิดรับ
บริจาคสองส่วนด้วยกัน อืม ครับ ที่ว่าเขาเปิด ถูกต้องครับ หมอปลาครับ
ขอถามแบบนี้ดีกว่าค่ะเอ๊ะจะเรียกหมอปลาว่ายังไงดี
คนเคยรักคนเคยใกล้ชิดอยากให้เรียกว่าอะไรคะกับลุงพลเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นแค่คนไทยด้วยกันแค่นั้นแหละพี่เพราะว่า ช่วงที่ว่าเราใกล้ชิดอะ ค่ะ
เราเป็นห่วงเราเป็นห่วงเขาใช่ไหมแต่เขากลับระแวงผมนะฮะ
ผมก็ต้องถอยออกออกออกมาเพื่อให้เขาเกิดความสบายใจแต่วันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเคยเตือนเขาเนี่ย
เขาจะคิดได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้นะแต่เขาเจอสภาพนี้เขาน่าจะรู้แล้วแหละ
นะว่า สิ่งที่เราเตือนเนี่ยเราหวังดีกับเขามาตั้งตลอดนะครับพี่ ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะถามประเด็นนี้คือต้องถือว่าวันนี้เป็นวันแรก
ที่สามารถเรียกได้ว่าลุงพลเป็นผู้ต้องหา สอง กฎหมายก็คือพรบป่าไม้กับพรบป่าสงวน
สามข้อหานะที่ลุงพลถูกแจ้งข้อหาแล้วก็อยู่ระหว่างการยื่นประกันตัว ถามหมอปลาแบบนี้
หมอปลามองประเด็นนี้ยังไงอันนี้คือเรื่องแรกคดีแรกเลยที่ลุงพลถูกเรียกว่าเป็นผู้ต้องหาได้เลยอะค่ะ
ผมมองว่าเขาทำตัวเขาเองทั้งนั้นนะครับไม่มีใครทำตัวให้เขาโดนข้อหาหรอก
จากตัวเราเองทำตัวเองแต่เขาก็ยังอ้างว่าเหมือนโดนกันแกล้งคนอื่น
สร้างทำทำไมถึงไม่โดนก็บอกแล้วว่าถ้าตราบใดเขาคิดโทษตัวเองบ้างอะพี่
เรื่องราวเลวร้ายพวกนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเขาเองกับครอบครัวเขาอะครับ อืม
อยากจะให้กำลังใจเขาบ้างไหมล่ะ โดนหลายเรื่องเลยนะคะตอนนี้
ตอนนี้เขา ตอนนี้เขาคงไม่ต้องการกำลังใจจากผมแล้วฮะ
เขาน่าจะต้องการกำลังใจจาก ยูทูบเบอร์ลุงพลเอ้ยพระพล
เขาชุดตรงนั้นมากมากกว่าเพราะว่าตอนที่ เขามีความสุขหรือว่าเขามีความทุกข์ตรงนั้นคือเขาไม่ได้มองถึงว่าผมไม่ต้องการให้กำลังใจอันนี้คือผมไม่ต้องคือเอาง่ายคือ เราไม่ต้องการให้หรอกเพราะว่ายังไงให้ไปเขาก็ไม่รับหรือไม่รู้จะให้ไปทำไมพี่ อืม
แล้วไอ้เรื่องหมิ่นประมาทที่หมอปลาเคยพูดถึงก่อนหน้านี้ ตกลงเป็นยังไงบ้างแล้วคะ จี พีเอสอะไรน่ะ คือผมคือผมบอกแล้วว่าผมแค่ต้อง อ่า
ผมต้องการแค่อยากรู้ว่าซิมนั้นเป็นของใครผมต้องการแค่นี้ นะ คือผมไม่ต้องการอะไรมากแค่อยากรู้ว่าซิมการ์ดเป็นของใครครับ
ผมต้องการแค่นี้ผมไม่ต้องการที่จะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกับเขาหรอกแต่อยากให้ สาธารณชนอยากให้คนไทยเกือบทุกคน อืม
ยกเว้นคนที่ไม่อยากรู้ก็คือชุดเขาเองก็คงไม่อยากรู้ฮะว่าเป็นของใครผมต้องการแค่นี้เท่านั้น
แล้วผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ปุ้ยวุ่นวายอะไรกับเขาแล้วช่วงเนี้ยครับ อืม
ปลาสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่างกับลุงพลนะช่วงเวลานี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องการไปสร้างพญานาคไหม
ถือว่าแบบโอ้โหเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ที่ คนเคารพนับถือบูชาแล้วไปสร้างโดยที่ตัวเองพี่อย่าว่าเกี่ยวกับ
บางคนก็บอกบุญไม่แรงพอบุญถึงบุญไม่ถึงมันเกี่ยวไหม
มันมีมันเป็นเรื่องอะไรยังไง พี่อ่าพี่ภาคภูมิมันไม่เกี่ยวหรอก
มันเกี่ยวกับเราทำตัวเราเองไอ้เรื่องบุญบารมีจะสร้างวัตถุเนี่ยพี่
มันก็ต้องใช้บุญรมีอะพี่ผมเคยบอกแล้วมันต้องใช้เงินกับคนงาน
ก็คือแรงงานในการสร้างมันสำเร็จหมดแหละบุญบารมีมันไม่สามารถสร้างอะไรได้สำเร็จหรอกพี่
แต่เงินกับคนงานเนี่ยมันสร้างสำเร็จครับพี่ อืม ค่ะ แต่ว่าพอสร้างแล้ว
แล้วก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีสามข้อหาเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่นะ
อยู่ที่สพกกตูมนะหมอปลานะก็รายงานมาว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่อาจจะต้องขั้นถึงขั้นที่ไปรื้อไปทุบพญานาคที่สร้างไปเกือบเสร็จแล้ว
มันจะมีความหมายในในยะความเชื่ออะไรบ้างไหมเพราะชาวบ้านบางคนเขาก็เชื่อนะ
พญานาคที่ลุงพลสร้างเนี่ยแล้วถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ไปทุบหรืออะไรแบบเนี้ย
มันจะแบบมีอะไรไหมอะหมอปลา มันก็ไม่มีอะไรหรอกพี่
นอกจากว่าจะทำให้ใครบางคนขาดรายได้ไปครั้งนั้นนะพี่
ที่เขามีสัมภาษณ์ว่าจะเกิดอาถงอาถรรพ์นั่นน่ะ
มันไม่เกิดหรอกเพราะเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
เราเป็นคนจินตนาการจากความฝันจากการบอกเล่ากล่าวของคนบางคนที่เขาเชื่อ
แล้วมันจะมีอาถรรพ์ได้ไงล่ะเพราะก่อนหน้านี้มันก็ไม่มีพญานาค
ก็ไม่เกิดอาถรรพ์เพราะคุณสร้างกันมาเอง
แต่ถึงเวลาทุบมันจะเกิดอาถรรพ์ได้ไงล่ะ อาถรรพ์ก็ คือ ค่ะ
ถ้าเกิด อาถรรพ์ก็คือ ก็จะทำให้คนบางคนสูญเสียรายได้แค่นั้นพี่ครับ
อาถรรพ์แค่นั้นนะครับ เคยเตือนไหมเคยเตือนใช่ไหมฮะ
เรื่องนี้เรื่องพญานาคหรือว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
เตือนทุกเรื่องไหม คือ ไอ้เรื่องเรื่องพญานาคผมไม่เคยก้าวล่วง
เพราะว่าเขาเขาเชื่อเขาอะพี่แต่ผมเชื่อผมเตือนเรื่องบริจาคกับ
ยูทูบเบอร์หลักหลักคือใน คณะครับพี่ อืมครับอ้าวสุดท้าย
แล้วก็เตือนว่าลุงต้องทำมาหากิน อืมถ้าบอกอะไรกับลุงพลได้ อะไรครับพี่
ถ้าบอกอะไรกับลุงพลได้นะวันนี้เนี่ย
อยากบอกอะไรไปถึงลุงพลมากที่สุดหมอปลา
อยากบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาให้ทำอะไรลุงทำไปเถอะอย่าไปเชื่อ
เอฟ ซี ข้างไข่ให้มากเพราะถึงเวลาแล้วคนที่เดือดร้อนมันคือลุง
ไม่ใช่ เอฟ ซี ข้างใครนะแล้วลุงต้องยอมรับว่าตัวเองอะ
ผิดอย่าดีแต่โทษคนอื่นถ้าตราบใดลุงเชื่อ ว่าตัวเอง
ตัวเองทำผิดแล้วมันคือถูกอะลุงก็จะเจอปัญหาแบบนี้ตลอดนะ
เชื่อเจ้าหน้าที่เถอะลุงอย่าไปเชื่อ เอฟ ซี ข้างใคร
อย่าไปเชื่อคนที่เขายกยอปอปั้นลุงอยู่กับความจริงลุงพลก็คือ
ลุงพลลุงพลไม่ใช่ลูกหลานพญานาคตามที่เขาแนะนำอวยลุง
ครับ ขอบคุณนะครับหมอปลาครับ ขอบคุณนะฮะที่มาแลกเปลี่ยน
มุมมองตรงนี้กันนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นความคิดเห็นของหมอปลานะ ใช่ค่ะก็หลายคนก็มีความเชื่อมโยงในเรื่องของความเชื่อด้วยไงคะ
เรื่องของการสร้างพญานาคทุบพญานาคอะไรแบบนี้ก็เลยต้องถามหมอปลาด้วยในเรื่องนี้นิด
เพราะว่าเขาก็เคยอยู่กันในช่วงเวลาที่ลุงพลเขาเริ่มเริ่มสร้างพญานาคอะไรใหม่ใหม่เนี่ย
ก็เลยลองถามดูว่าเออตกลงแล้วความเป็นมาเป็นยังไง ก็เป็นประเด็นข้างเคียงนะคะ
แต่ว่าย้อนกลับมาประเด็นหลักนะเรื่องคดีความที่ลุงพลถูกแจ้งข้อหา
แล้วก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็ต้องประกันตัวออกมาเนี่ยนะคะเรื่องของที่ดินที่ลุงพลบอกว่า
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าซื้อมาแสนห้าตอนหลังก็บอกว่าชาวบ้านเขาให้มาครับ
ยกให้ลุงพลก็เลยเอาเงินไปให้เป็นสินน้ำใจเป็นค่าตอบแทนดังนั้นเจ้าของเดิมตรงเนี้ย
คือใครกันแน่ ใช่ค่ะ อ่าลุงพลเอ่ยชื่อนี่ใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็ตามไปคุยมาอยากรู้ข้อมูลว่าตกลงจริงแล้วเนี่ย
เป็นเรื่องของการซื้อขายหรือมันเป็นอะไรกันแน่นะคะกรณีที่ดินตรงนี้นะคะ
ลุงพลพูดถึงชื่อของนายประดิษฐ์เชื้อคมตาคุณครูเกษียณที่เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ ครับ
เราก็เรียกว่าครูประดิษฐ์นะคะครูประดิษฐ์บอกว่าก่อนที่ลุงพลจะอยู่ตรงนี้เนี่ย
ตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนย้ายจากสมุทรปราการกลับมาอยู่ที่บ้านกกอก ครับ
น่าจะเป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นอยู่บ้านพ่อตาก่อน
แต่ในครอบครัวเขามีปัญหาขัดแย้งกันหนัก คาดว่าน่าจะขัดกับพ่อตา
ครับ เลยมาขออาศัยอยู่ที่ลานช่างมันที่ข้างข้างบ้านที่ฝั่งหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ อืม
ตอนนั้นเนี่ยครูประดิษฐ์บอกว่าสงสารลุงพล ครับ
เขามีลูกชายสองคนก็กลัวไม่มีบ้านจะอยู่แล้วก็เลยมาขอที่ดินปลูกบ้าน
ครูประดิษฐ์บอกว่าสงสารจริงจริงลุงพลมาขอ อืม
ลุงพลเป็นคนขยันนอบน้อมเสมอต้นเสมอปลาย ก็เลยให้ที่ดินเอาไว้ให้ลุงพลปลูกบ้านอยู่
รับว่าไม่ได้อยากแบ่งให้นะเพราะจริงๆที่ดินตรงนี้ครูประดิษฐ์บอกว่าก็อยากจะเก็บเอาไว้ให้ลูกหลาน
ครับ พอยกให้ลุงพลสร้างบ้านนะคะลุงพลก็พอจะมีเงิน
ก็บอกว่าเนี่ยอยากจะสร้างบ้าน ครูประดิษฐ์บอกว่าอะสงสาร ก็เอาละกัน
นี่นะคะก็ทำการซื้อเสาบ้านใช้ผ้าขึงต่อไฟจากลานมันไปใช้แล้วก็ให้เสียค่าน้ำค่าไฟเอง
ก็เหมือนกับตอนแรกแรกที่เราเจอลุงพล นี่ไงฮะตอนแรก แรกเนี่ยเนี่ย ใช่ บ้าน เดิมเป็นแบบนี้
คือนี้เลยที่ลุงพลไปขอที่ดินเขาเสร็จแล้วก็เขายกให้ก็ขอเขาสร้างบ้านต่อ ใช่ก็ไปขึงผ้าขึงอะไรอยู่แบบนี้นะคะ
ครับ ส่วนที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ตอนแรกว่าซื้ออะค่ะ ครูประดิษฐ์บอกว่าไม่ได้ขายนะ อืม
แต่ลุงพลให้เงินมาเอง ตอนแรกให้มาหนึ่งแสนบาท ตอนหลังเอามาให้อีกห้าหมื่นบาท
ครับ ยืนยันว่าครูประดิษฐ์บอกว่าไม่ได้ไปเรียกเงินอะไรเขาเพราะว่าเขาไม่มี
ครูประดิษฐ์ก็ไม่ได้จะขายให้แต่ให้ตอนแรกก็คือด้วยความสงสารจริง
ส่วนจุดที่สร้างพญานาคครูประดิษฐ์ชี้แจงแบบนี้นะคะว่า ไม่ได้มาซื้อเพิ่มนะคะ อ่า
เป็นที่ดินเดิมที่ได้ไปอยู่แล้วตั้งแต่ต้น แต่ว่าก่อนหน้านี้ลุงพลเอาที่ดินมาถม ครับ
ถมเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยจนถึงสะพานห้วยบุ่ง
ลักษณะเป็นประมาณนี้นะคะ อืมอ่านี่ก็เป็นที่ดินที่ทางเจ้าของที่ดินเขาเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปไล่ตรวจสอบสอบสวนขยายผลกันต่อนะ
ถูกต้องค่ะ ว่าที่ดินนี้ท่านได้แต่ใดมาสร้างพญานาคถูกหลักเกณฑ์ไม่หลักเกณฑ์อะไรยังไงนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูภาพที่สพกกตูมกันหน่อยนะฮะ เมื่อสักครู่เนี้ย จะเห็นว่าลุงพลกับทนายความเนี่ย
เดินออกจากห้องนึงไปอีกห้องนึง นะฮะก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว ใช่ค่ะ
คุณวิมลวันเนี่ยแจ้งมาล่าสุดบอกว่าตกลงหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัวที่วันนี้ถูกเจ้าหน้าที่ปทศเขาแจ้งอยู่สามข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการรุกป่าแผ้วถางครอบครองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ สามแสนนะฮะ อืม
เป็นสามแสนบาทนะครับหลักทรัพย์เงินสดสามแสนนะครับคงกำลังยื่นเรื่องกันอยู่นะฮะ
เท่ากับว่าตอนนี้นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ มีอยู่สามคดีนะฮะหลักๆนะครับ
หนึ่งก็คือคดีที่ถูกนักข่าวแจ้งความเอาไว้คดีทำร้ายนักข่าวก็คือน้องฟ้าช่องอมรินทีวี
สองท่านยังจำได้อยู่แล้วนะฮะ ที่ป่าไม้ไปแจ้งความเรื่องการครอบครองไม้ห่วงห้ามอะ
ไม้มะค่าแต้นะครับและสามคือวันนี้ปทศแจ้งความเกี่ยวกับคดีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
นะฮะที่ไปสร้างพญานาคอยู่ตรงนั้นอ่าทั้งหมดนี้ยังไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีน้องชมพู่นะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะวันนี้พบตรแถลงเนี่ยก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับใคร
ยังไม่มีผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาอะไรทั้งสิ้นในคดีน้องชมพู่นะครับตรงนี้ยังต้องรอฟังอยู่นะฮะ
พบตรวันนี้แถลงก็ความคืบหน้าก็คือประมาณว่า คืบหน้าไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เกินร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ตำรวจต้องทำงานกันต่อ
ส่วนวันนี้ยังไม่จับใคร แต่พรุ่งนี้ไม่แน่ ใช่ค่ะ
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้านะฮะ
ดูภาพเมื่อช่วงเช้าหน่อยนะครับ ก่อนที่ตำรวจป่าไม้แล้วก็ปทศจะเดินทางมาที่บ้านลุงพลเนี่ย
นี่คือเช้าวันนี้นะฮะลุงพลพร้อมกับชาวบ้านแล้วก็ยูทูบเบอร์นะฮะ
ที่เขามาตามติดชีวิตลุงพลอยู่ยี่สิบกว่าคน ไปช่วยกันเคลื่อนย้ายร้านค้าที่ปักหลักตั้งร้าน
อยู่ที่ถนนหน้าบ้านลุงพลป้าแตน นะฮะ นี่แหละฮะเพราะว่าทางกรมทางหลวงเนี่ย
ทางหลวงชนบทเนี่ยเขาก็มาวัดเขตแล้วจากเส้นกึ่งกลางถนนไปเนี่ย
จะต้องไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรที่ลุกล้ำขึ้นมาอยู่ในรัศมีเก้าเมตร
แต่ร้านค้าเหล่านี้เนี่ยอยู่แบบ แทบจะถึงตัวถนนเลยอะ นะฮะ
แทบจะถึงพื้นถนนเลยนะครับต้องย้ายนะฮะให้เวลาสิบห้าวัน
วันนี้ลุงพลก็เลยไปทำตามข้อกำหนดของกรมทางหลวงนะครับ
ให้เอาสิ่งปลูกสร้างต่างเนี่ยย้ายออกห่างจากถนนหลวงเก้าเมตร
ก็ใช้เวลาอยู่สักสองชั่วโมงนะฮะ ก็ย้ายร้านค้าสองหลังนี้เสร็จนะครับ ค่ะ
ย้ายไปอยู่ด้านข้างของบ้านลุงพลนะฮะ
หากย้อนไปเมื่อวานนี้นะครับนายอภิชาติเมืองโคตร
หัวหน้าหมวดทางหลวงดงหลวงแขวงทางหลวงมุกดาหารพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ลงพื้นที่บ้านกกอกบริเวณหน้าบ้านลุงพล
นี่คือภาพเมื่อวานนะครับ ไปวัดระยะห่างนะครับท่านผู้ชมครับ
วัดระยะห่างสิ่งปลูกสร้างกับเส้นแบ่งกึ่งกลางถนน
พบว่ามีร้านค้าที่ไปติดตั้งทำเป็นร้าน อยู่ใกล้ถนนบนพื้นของทางหลวง
จึงขอความร่วมมือให้ลื้อถอนออกไปห่างจากเส้นกึ่งกลางถนนวัดออกไปเนี่ยเก้าเมตร
ต้องอยู่ไกลออกไปกว่านั้นนะครับให้พ้นเขตรัศมีนี้ภายในสิบห้าวัน
ไม่เช่นนั้นจะออกเป็นเอกสารแจ้งเตือนหากยังไม่ปฏิบัติตามก็มีความผิดตามกฎหมาย
สำหรับการก่อสร้างร้านค้าต่างๆตรงนี้แล้วก็รูปปั้นพญานาคนะฮะที่ลุกล้ำต่างๆเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือ รูปปั้นพญานาคเนี่ยที่ทางทางหลวงเขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในเขตเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ผิดนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตของทางหลวง
เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นจะดำเนินการและเพราะไปอยู่ในลุกล้ำในพื้นที่ของป่าแล้วนะฮะซึ่งปทศเขาก็แจ้งความวันนี้ไปแล้ว
แต่ว่าทางเพจสถาปนิกคิดอะไรได้โพสต์ ข้อมูลเอาไว้แบบน่าสนใจมากนะครับ
ระบุว่าตามพรบควบคุมอาคารกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้าข้อสี่สิบสอง อาคารที่ก่อสร้างหรือดัดแปลงใกล้แหล่งน้ำสาธารณะ
เช่นแม่น้ำคูคลองลำรางหรือลำกระโดงถ้าแหล่งน้ำสาธารณะนั้นมีความกว้างน้อยกว่าสิบเมตร
ต้องร่นแนวอาคารให้ห่างจากเขตแหล่งน้ำไม่น้อยกว่าสามเมตร
นี่นะฮะ นี่ภาพมุมสูงนะฮะจะเห็นว่าพื้นที่แถวแถวบ้านลุงพลลานพญานาคต่างๆเนี่ยเมื่อเช้าลุงพลที่ไปชี้ชี้ให้เจ้าหน้าที่ดูก็บอกใช่ไหม
บอกมีมีคลองอยู่ มีแหล่งน้ำอยู่นะฮะซึ่งเพจสถาปนิกคิดอะไรบอกว่า ต้องอยู่ห่างไม่น้อยกว่าสามเมตรนะฮะถ้าเกิดว่าแหล่งน้ำสาธารณะนั้นมีความกว้างน้อยกว่าสิบเมตรนะครับ ค่ะ
ถ้าแหล่งน้ำสาธารณะนั้นมีความกว้างตั้งแต่สิบเมตรขึ้นไปต้องร่นแนวอาคารให้ห่างจากเขตแหล่งน้ำสาธารณะนั้นไม่น้อยกว่าหกเมตร
แต่เท่าที่เห็นระยะล่นจากแหล่งน้ำสาธารณะ
มีการล้ำอย่างชัดเจนนะฮะสำหรับที่สร้างตรงพญานาคอยู่นะครับ
ขณะที่ร้านค้าตามบ้านลุงพลมีการเปิดทางเข้าแบบผิดกฎหมายชัดเจนเหมือนกัน
เนื่องจากกฎหมายห้ามเชื่อมทางเข้าในระยะสามสิบเมตรจากคอสะพาน
โดยพรบทางหลวงพศสองห้าสามห้าข้อ สองจุดหนึ่งจุดสอง ทางเชื่อมที่อยู่ใกล้สะพานสะพานราบ
เชื่อมใกล้สะพานที่อยู่ในเมืองให้ระยะจากขอบทางเชื่อมด้านใกล้สะพาน
ห่างจากคอสะพานไม่น้อยกว่าสิบห้าเมตร ทางเชื่อมใกล้สะพานที่อยู่นอกเมืองให้ระยะ
จากขอบทางเชื่อมด้านใกล้สะพานห่างจากคอสะพานไม่น้อยกว่าสามสิบเมตร
ซึ่งเขาห้ามเปิดทางเข้า แต่ว่าตรงจุดเนี้ยทางเพจสถาปนิกคิดอะไรบอกว่า
มีทั้งจอดรถนะทั้งจุดที่เป็นจุดนางรำจุดขายของนะจุดสาลงศาลาอะไรลุกล้ำ
ทางหลวงเขตอบตเขตกรมทางหลวงอะไรเยอะแยะไปหมด
ล่าสุดมีการโพสต์บ้านของลุงพลด้วยนะฮะ บ้านลุงพลนะฮะที่เมื่อก่อนนี้ก็เป็นเสา
แล้วก็มีอะไรมาแปะเป็นฝา จนมีคนใจดีใจบุญมาสร้างให้ใช่ไหม แต่นี่คือภาพล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนไปโพสต์ แล้วก็ทำลูกศรชี้เราไม่ได้ทำเองนะฮะมีคนที่โพสต์เอาไว้นะครับบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าบ้านลุงพลเนี่ยมีการต่อเติมนะบ้านลุงพลขนาดประมาณห้าคูณแปดเมตร ค่ะ
หรือสี่สิบตารางเมตร ถ้ารวมบ้านเดิมขนาดแปดคูณแปดเมตรหรือหกสิบสี่ตารางเมตร
ตามภาพราคาต่อเติมไม่ต่ำกว่าสองแสนรวมเป็นบ้านขนาดหนึ่งร้อยสี่ตารางเมตรเพราะฉะนั้นตามกฎหมายบ้านเกินหนึ่งร้อยตารางเมตร
ถ้าคุณจะต่อเติมจะก่อสร้างอะไรต้องขออนุญาตก่อสร้างมีวิศวกรเซ็นแบบ มีสถาปนิกเซ็นแบบ ซึ่งก็เลยทิ้งท้ายว่าเอ๊ะแล้วตกลงแล้วเนี่ย อืม
ลุงแกจะโดนกี่เรื่องเนี่ย นี่มีต่อเติมบ้านนี่แจ้งหรือยังอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ครับค่ะ ใช่ค่ะ คือหลายเรื่องหลายคดีจริงๆค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะ
ลุงพลก็ให้สัมภาษณ์นะคะยืนยันว่าไม่กังวลถ้าเจ้าหน้าที่จะมารื้อถอนรูปปั้นพญานาคขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการตามกฎหมายก็แล้วกัน
ยืนยันว่าโครงสร้างต่างๆของรูปปั้นปลอดภัยดี ไม่หล่นมาทับใครแน่ๆ โครงสร้างเป็นเหล็กแล้วก็ลึกลงไปใต้ดินด้วยความยาวทั้งทั้งตัวเนี่ยนะคะสี่สิบสี่เมตร อืม
ความสูงตรงหัวจากพื้นเนี่ยประมาณเจ็ดเมตรได้นะคะ ความสูงลอดใต้ท้องประมาณสามเมตรนะคะลักษณะนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีฐานฟุตติ้งกว้างสองเมตรยาวสองเมตรท่อซีเมนเสากลางเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตร
ใช้เหล็กข้ออ้อยเบอร์สิบหกยึดโครง
ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าทนแผ่นดินไหวได้ด้วยนะ
ใช่ใช่บอกทนแผ่นดินไหวแปดริกเตอร์
ลุงพลแกบอกอืมโอ้โหนี่ค่ะแต่ยังไม่มีวิศวกรเซ็นแบบอะไรพวกนี้
ยังยังค่ะอันนี้ข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มา
เกล็ดเนี่ยค่ะทำจากปูนซีเมน
น้ำยาประสานยึดติดแบบติดทนนาน

แล้วก็ย้ำว่าโอ้โหเนี่ยนะถ้าจะมีแผ่นดินไหวนะ
รูปปั้นพญานาคตรงนี้ไม่เป็นไรนะ
เว้นแต่จะเกินแปดริกเตอร์อะ
ถ้าเกินเนี่ยอย่างมากปูนก็แค่หล่นลงมาโครงเหล็กยังอยู่
แม้ไม่มีใบรับรองการออกแบบจากวิศวกรในตอนแรกแต่มั่นใจว่าถ้าขอไปผ่านแน่ลุงพลบอกแบบนี้ ไม่มีทางหลุดออกมาทับหัวใครหรอกอันเนี้ย ยกเว้นเราหัวไปโขกหัวเราแตกปูนยังอยู่
แต่มั่นใจว่าถ้าขอไปผ่านแน่ลุงพลบอกแบบนี้
ผมบอกว่าทำเพราะว่าทำไปแล้วข้างในมันแก้ไม่ได้
ถึงจะไม่มีใบรับรองการออกแบบตอนแรกอะ
ช่างผู้เขาทำเสาพุตติ้งน่ะ มาพูดเรื่องทุกอย่างให้ฟังผมว่ามันน่าจะผ่าน

เดี๋ยวสร้างไปก่อนเดี๋ยวไปขอยังไงได้แน่ อ่า อืม

จริงไม่รู้จริงแต่ก็ถูกดำเนินคดีแล้วไง
วิศวกรที่ไหนจะจะเซ็นเนี่ยเดี๋ยวอยาก

ทนแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้ได้

ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบก็แล้วกัน

เพราะว่าถูกแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วสามข้อหา
รูปแบบการก่อสร้างพญานาคค่ะ

ที่อำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารนะคะ
ที่มีพระอาจารย์พลหรือพระอาจารย์อนุชาอธิปัญโยพระอาจารย์ที่ลุงพลจำวัดอยู่ด้วย
ก็ใช้ช่างชุดเดียวกัน พระอาจารย์พลเป็นคนแนะนำให้ลุงพลสร้างนะคะ
หลังหมอธรรมบอกกับพระอาจารย์พลว่าบริเวณบ้านลุงพลเป็นวังพญานาค
นี่นะฮะคือภาพภาพนี้นะฮะที่เป็นรูปแบบ ค่ะ
แต่ว่าที่ลานตรงข้างบ้านลุงพลเนี่ยจะจะตัวใหญ่กว่า ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ก็แตกต่างกันไปนะครับท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าในการสร้างรูปปั้นพญานาค
เดี๋ยวย้อนไปดูภาพที่ตรงบ้านลุงพลนะนะ คือลุงพลเนี่ยบอกว่าตอนนี้คืบหน้าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ถ้าจะเหลือก็คือเหลือพวกพ่นสีเก็บงานบางส่วน ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันบรรดาแฟนคลับ
รวมทั้งพระอาจารย์พลที่ลุงพลก็เคารพนับถือเนี่ย ก็เพิ่งเอาหินกลมมาบรรจุเอาไว้ตามส่วนต่างๆของพญานาค ค่ะ
คือเขาสร้างมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคม เดิมว่าตั้งใจจะเสร็จสมบูรณ์ก็คือสักเดือนเมษายนปีนี้
ลุงพลบอกว่าตรงปากพญานาคได้เอาหินกลมไปวางไว้ตรงลิ้นนะครับ คือ สรรพคุณตรงเนี้ย
เชื่อว่าอธิษฐานแล้วทำให้เกิดวาจาศักดิ์สิทธิ์ หินกลมนำมาจากถ้ำอึมครึมในจังหวัดกาญจนบุรีนี่
นะฮะ อันนี้ลุงพลบอกนะ แล้วตรงหัวใจของพญานาค จุดที่เป็นหัวใจนะครับได้นำไข่มุกพญานาค
ที่เป็นหินเหล็กเป็นแม่เหล็กดูดได้เป็นหินเหล็กทรงกลมเป็นแร่เหล็กไหลได้มาจากพระที่อุบลราชธานีที่เอามาร่วมทำบุญพญานาคเนี่ย
เอามามอบให้เนี่ยเอาไปใส่เอาไว้ นี่นะฮะเขาไปใส่เมื่อวันสองวันก่อนนะครับแล้วตรงหัวใจพญานาคนะครับก็มีแหวนทองเหลืองด้วย ค่ะ
มีแหวนทองคำที่ได้มาจากสปปลาวด้วยนะครับมูลค่านี่ สามพัน บาท มีเหรียญใหม่เหรียญเก่านะมีวัตถุต่างๆนะครับที่ชาวบ้านนะเขาศรัทธานะครับเป็นวัตถุมงคล จากจังหวัดขอนแก่นเอามาให้อีก
ลุงพลย้ำนะครับว่าการก่อสร้างพญานาคของเขา ขออนุญาตแล้ว ขออนุญาตจากกรมทางหลวง กรมทางหลวงบอกว่าถ้าจะสร้างอะไรเนี่ยก็ให้สร้างห่างจากถนนจากเส้นกึ่งกลางถนนเนี่ยเก้าเมตรนะ เนี่ยผมขออนุญาตแล้ว ค่ะ
แต่แต่ที่ตรงนั้นมันที่ป่าไม้ไงใช่ไหมที่ป่าสงวนนะครับ ทีนี้ลุงพลเลยบอกว่าพอ วัดพื้นที่แล้วเนี่ย มันก็มาใกล้กับห้วยนะมันไม่ใกล้กับถนนละ
ก็เลยก่อสร้างยืนยันว่าการก่อสร้างที่ก่อสร้างพญานาคทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ต้องการให้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนะฮะทำเพื่อชาวจังหวัดมุกดาหาร ไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัว
เส้นกลางถนนอะเก้าเมตรเขาเลยเก้าเมตรเข้ามาถึงห้วยน่ะ
ก็เนี่ยเขตที่แนวนี้แหละเนี่ยที่ทำเส้นไปเนี่ย
มันก็จะแนวตรงไปเรื่อยจนถึงหน้าบ้านผม
ผมทำขึ้นผมไม่ได้ต้องการที่จะทำเป็นของส่วนตัว

มีแต่ผมจะทำให้ทุกคนเข้ามา

มันเหมือนกับแลนด์มาร์คเขาอาจจะมาถ่ายรูปก็ได้
เขาไม่กราบไห้เขาอาจจะมาจอดรถ
ขอถ่ายถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปแค่นั้นเอง
นี่คือเหตุผลเจตนาในการสร้างของลุงพลเขานะ
แต่เจตนากับการขออนุญาตให้ถูกต้องตามขั้นตอน
มันก็คนละส่วนกันใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของ
หินสีชมพูเนี่ยที่เราไปเห็นเนี่ย

นำมาจากวัดพระภูผาปล่องนะฮะ

ตำแหน่งที่ติดตั้งก็เอามาติดตั้งที่สังวานพญานาค
ซึ่งจะตรงกับจุดหัวใจพญานาคพอดีนะครับ
เพิ่งเอาไปใส่กันเมื่อสองสามวันก่อนนะครับ ค่ะ

เรื่องพญานาคที่ลุงพลสร้างเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้คือมีสองมุมจริงนะคะ

มีคนที่มองว่าถ้าสุดท้ายแล้ว

ในเรื่องของการสร้างพญานาคเนี่ยค่ะ
แล้วนำมาซึ่งการทุบพญานาคทิ้ง

ยังมีบอกเลยนะว่าเสียดายพญานาคนะ

ครับ คนอีกคนนึงที่บอกว่าเสียดาย
พ่อตาของลุงพลค่ะ บอกว่าเสียดาย

ว่าเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านลุงพล
เชิญลุงพลไปสพกกตูมเรื่องของการสร้างพญานาค ตาชาญบอก
ว่าก็รู้มาว่าถ้าถูกดำเนินคดีสุดท้ายแล้วเนี่ยพญานาคตรง
นี้อาจจะถูกทุบทิ้ง ตาชาญบอกว่า ตาชาญตอบตรงตรงนะว่า
รับไม่ได้ถ้าจะทุบทิ้ง เงินที่นำมาสร้างไม่ใช่เงินของ
ลุงพลคนเดียว ตาชาญบอกว่าเป็นเงินของคนทั้งโลกที่บริจาค
มาให้ตาชาญใช้คำนี้นะคะ ตาชาญบอกเป็นเงินของ ทั้งโลกเลยนะ
คนทั้งโลกที่บริจาคมาให้ ใช่ค่ะ ตาชาญบอก ล้านสามอะที่เขาได้บริจาคมา ครับ
ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมการสร้างพญานาคของลุงพลบน
พื้นที่ของป่าไม้ถึงผิดกฎหมาย ทำไมทำไม่ได้ เพราะว่า ควร
ดูที่เจตนาไหมตาชาญบอกว่าเจตนาของลุงพลก็คือ
ทำให้เกิดสาธารณประโยชน์กับส่วนรวม ทำให้หมู่บ้านเจริญรุ่งเรือง
ถ้าพญานาคของลุงพลผิด สิ่งอื่นอื่นที่สร้างอยู่แถวเนี้ย
บนพื้นที่ของป่าไม้ จะผิดหมดเลยไหม อุ้ย
ไหนจะวัดไหนจะโรงเรียนไหนจะร้านค้าร้านขายไหนจะอะไร
มันผิดหมดไหม ใช่ตาชาญถามแบบนี้ ตาชาญบอกอย่างนี้เลยเหรอ
ที่ลุงพลทำแบบนี้เนี่ยตาชาญมองว่าเหมือนถูกกลั่นแกล้ง
การก่อสร้างพญานาคลุงพลก็ปรึกษาตาชาญตาชาญก็เห็นดีเห็นงามด้วย
ตาชาญบอกตรงว่าผมก็แก่แล้วผมไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอก
ตอนนี้ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรนะที่ตำรวจจะมาเรียกตัวลุงพลไปแจ้งความดำเนิน
คดีเรื่องของการก่อสร้างพญานาคตรงนี้เพราะว่ามีทนายความคอยช่วยเหลือ
มรสุมชีวิตในครั้งนี้ไป ทีมข่าวก็เลยถามต่อนะคะ
ว่าตั้งแต่ตาชาญมาอยู่ในพื้นที่ตาชาญก็อายุเยอะอยู่มานาน
เคยได้ยินเรื่องพญานาคไหมเคยได้ยินไหมว่าตรงเนี้ย
ตรงที่ลุงพลมาสร้างพญานาคเนี่ยในอดีตเป็นวังพญานาคหรืออะไร
ตาชาญเคยรู้ไหม ตาชาญบอกว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ
แต่หลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตยายสมควรภรรยาของตาชาญก็ฝัน
ฝันว่ามีผู้ชายมาจูงน้องชมพู่เดินหายลงไปในน้ำ
ตาชาญก็เอาความฝันไปให้หมอดูทำนายหมอดูบอกว่าน้องชมพู่เป็นลูกหลานพญานาค อืม

วันที่น้องชมพู่ตายนะเออก็หลังจากตายไปแล้ว
ยายเขาฝัน ยายเขาฝันว่ามีคนเดินขึ้นมาจากแม่น้ำใหญ่
เดินขึ้นมาแล้วก็มาฉุดเอามือน้องชมพู่เดินลงไปในน้ำ
ยายฝันว่าอย่างงี้ ก็เลยก็เลยคิดว่าอืม
หรือพญานาคจะเกิดกับบ้านเราบ่ อืม ก็เลยไปดูไปดูในความเชื่อของตัวเองนะว่า
ชมพู่มันเป็นอะไรก็เลยหมอหมอที่เขาดูที่ที่เราเชื่อนะครับ
ก็ว่าเออชมพู่เป็นลูกหลานพญานาค ก็มองว่ามรสุม พายุมรสุมอุปสรรค
เยอะแยะ ณตอนนี้พ่อให้กำลังใจลุงพลยังไงบ้างฮะ ก็ ก็ให้กำลังใจลุงพลเสมอมา
พ่อก็ไม่ไม่กังวลเท่าไหร่เพราะเขาก็มีทนายจะจะคอยช่วยเหลือเขาอยู่
อืมคือตาชาญเนี่ยพ่อตาลุงพลนะฮะ บอกว่าเรื่องของเจตนาเนี่ย ค่ะ
ลุงพลต้องการทำให้เกิดสารประโยชน์กับส่วนรวม ให้หมู่บ้านเจริญรุ่งเรือง นะ
มาปรึกษาหารือกันก็เห็นดีเห็นงามด้วยแต่ไม่รู้เรื่องข้อกฎหมาย
คือในแง่นี้มันไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าการที่จะเอาละ
มีจิตสานะต้องการสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมเนี่ยผมว่านี่เรื่องดี
ใช่ค่ะแต่การจะทำอะไรในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองเป็นลักษณะของพื้นที่ป่าไม้เนี่ย
ลักษณะแบบนี้คือคนในพื้นที่รู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของป่าไม้
ก็ต้องก็ต้องไปถาม ถ้าไม่รู้คือต้องถามต้องขออนุญาตต้องถาม ถูก ต้องครับ
ลักษณะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนทางกฎหมายมันมีใช่ไหมฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อให้คุณสร้างในพื้นที่คุณเองเนี่ย
จะสร้างตึกสร้างคอนโดสร้างอาคารอะไรใหญ่เนี่ยคุณก็ต้องขออนุญาตใช่ไหม
ต้องมีการออกแบบต้องมีการขอแบบอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันต้องแยกระหว่างเรื่องของขั้นตอนทางกฎหมายที่ถูกต้อง กับเรื่องของเจตนาในการที่จะทำด้วยนะฮะ
สองอย่างมันต้องไปด้วยกันด้วยได้นะครับทุกผู้ชมครับทีนี้ที่ตาชาญแกบอกว่าเอาแล้วอย่างนี้คนอื่นล่ะ
อ่าลุงพลก็บอกใช่ไหมลุงพลก็บอกอ่าถ้าผมผิดชาวบ้านแถวนี้ก็ผิดหมดนั่นแหละ ค่ะ
ผิดกันหมดนั่นแหละถ้าเกิดว่าลุงพลสร้างพญานาคไม่ได้วัดก็ต้องผิด
เราก็เลยไปหาพระอาจารย์บุญมานะฮะ พระอาจารย์บุญมาเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอก
ว่าเออเนี่ยเห็นตาชาญเขาบอกว่าหากพญานาคที่ลุงพลสร้างมันผิดเนี่ย
แล้ววัดที่ไปสร้างบนพื้นที่ป่าเนี่ยไม่ผิดหรือ
คือวัดถ้ำภูผาแอกอยู่บนนู่นนะฮะค่ะบนผาบนถ้ำบนป่านู่นนะครับ
อาจารย์บุญมาท่านบอกว่าวัดถ้ำภูผาแอกได้รับการอนุญาต
ให้สร้างอย่างถูกต้องจากทางกรมป่าไม้เรียบร้อยนะครับ
แล้ววัดไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลประโยชน์แสวงหากำไรอะไรด้วย
การสร้างพญานาคของลุงพลก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคน
ว่าจะเห็นวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของลุงพลคืออะไร
หรือลุงพลจะสร้างเพื่ออะไรเพื่อสร้างเพื่อบารมี
หรือสร้างเพราะถูกคนอื่นชักชวนแล้วการสร้างพญานาค
จะทำให้เกิดประโยชน์ด้านใดบ้างอันนี้ก็ต้องไปพิจารณากัน
แต่หากถามว่าอย่างวัดถ้ำภูผาแอก
ถ้าจะสร้างพญานาคองค์ใหญ่ขนาดนี้ทำได้ไหม
อาจารย์บุญมาท่านบอกว่าวัดก็สร้างได้นะ
ถ้าจะสร้างจริงเนี่ยแต่ท่านคงไม่สร้าง

อีกอย่างก็คือที่วัดเน้นปฏิบัติธรรมมากกว่า

แต่สถานที่วัดเขาปฏิบัติเขาไม่อยากได้แล้ว

เงินที่จะเป็นประโยชน์มันมันสูญเสียไป

ที่อาศัยไม่ได้มันไม่ใช่กุฏิห้องน้ำห้องน้ำห้องส้วมกุฏิสดุงศาลา ถนนหนทางอย่างนี้ สาธารณประโยชน์อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนั้น ไม่ได้ประโยชน์
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องของวัด

ยังไงบ้างเราก็ต้องพูดถึงที่นี่ค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
มีวัดวัดหนึ่งที่สร้างรูปปั้นพญานาคในบริเวณวัดแต่เจ้าหน้าที่อุทยาน
นั่นก็คือวัดรอยพระบาทภูมิมโนรมที่ส่วนหางขององค์พญานาค
เข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิบสี่เมตร เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองอะค่ะ อืม
ครับ ประเด็นคือเรายกตัวอย่างให้ดูอ่าเรายกตัวอย่างให้ดู
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเรื่องนี้ไปถามเรื่องของรูปปั้นพญานาค
ได้ไปคุยกับคุณวรลักษณ์บุตรธิดากรรมการวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าการก่อสร้างรูปปั้นองค์พญานาคนามว่า
องค์นิรปานนาคราชความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตร
สร้างหนึ่งปีแล้วก็เปิดให้สักการะ ส่วนที่ถูกร้องเรียน
เรื่องรุกที่อุทยานแห่งชาติจากการตรวจสอบร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐและทางวัด
พบว่าทางวัดมีพระราชกฤษฎีกาจัดสรรพื้นที่ป่าให้สร้างวัดจำนวนหนึ่งร้อยไร่
วัดใช้ไปแค่เพียงหกสิบหกไร่ค่ะ
ทางท่านอธิบดีก็ส่งคนทางกรมลงมาดูเรื่องพอดีวัดเราน่ะมีเอ่อ
ราชกฤษฎีกามีใบอนุญาตให้เพิกถอนที่ป่าให้วัดเนี่ยตั้งร้อยกว่าไร่
แต่ว่าหลวงตาถ่างไม่ถึงพลังไม่พอ
ไม่มีเงินซื้อข้าวเลี้ยงชาวบ้าน ก็เลยหยุดได้แค่หกสิบหกไร่
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดการอะไรลงไปค่ะยังอยู่คงเดิมค่ะ
อืมคุณผู้ชมอยู่กับเราก่อนนะคะระหว่างรายงานข่าวนี้เนี่ย
จอเล็กไปด้วยก็ได้นี่คือภาพบรรยากาศสดจากสพกกตูมนะคะ
ไม่แน่ใจว่าลุงพลจะได้รับการประกันตัวออกมาหรือยัง
แต่เห็นมันมีความเคลื่อนไหวไงคุณผู้ชม

ใช่เดี๋ยวรอแป๊บนึงอยู่กับเราก่อนนะคะ
ดูจอเล็กไปด้วยแล้วก็ฟังข่าวนี้เรื่องนี้ไปด้วย
เรื่องนี้ต่อนิดนึงค่ะ นี่มาแล้วค่ะ นี่นี่น่าจะออกมาแล้วนะ
เดี๋ยวไปที่คุณวิมลวันก่อนเลยแล้วกันนะ ได้ได้ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะทางด้านของนายชัยพลวิพากำลังจะมีการแถลงข่าว
สื่อมวลชนหลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีลุกป่าแล้ว
ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ลุงพลคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาหรืออะไรยังไงบ้างคะนานมากเลย อ่า ใช่ครับ

เดี๋ยวมีอะไรถามตำรวจก็คือส่วนใหญ่ก็ทั่วไปก็คือ
ลุกที่ป่านั่นแหละนะครับแต่ในเบื้องต้นตอนนี้ก็คือ

ประมาณกี่ข้อหาคะทนายคะ
ต้องถามเจ้าที่ตำรวจดูอีกประมาณสักสองสามนะครับ
สองสาม ส่วนใหญ่เป็นคดีบุกรุกป่า

วันนี้ผมมาก็มาร่วมรับฟังการสอบปากคำเฉย

พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะสักสิบเอ็ดโมงเนอะพรุ่งนี้แล้ว
ที่บ้านเลยแล้วกันนะฮะวันนี้ไม่ไหวจริง

มีการยื่นประกันตัวด้วยหลักทรัพย์อะไรยังไงบ้างคะขออนุญาตเรียนถาม ครับเมื่อกี้
พูดไปแล้วครับก็ใช้เงินสดหนึ่งแสนบาทตามระเบียบไปนะ นะอะเท่านี้นะครับผม นะ ครับเบื้องต้นตอนนี้ เขากำลังกังวลว่าเงินที่ใช้เนี่ยมาจากไหนแหล่งเงินเพื่อมาฮะ
ผมมีเงินที่ทำงานอยู่ครับ

ละไม่เกี่ยวครับ อ่าแล้วเบื้องต้นพญานาคตอนนี้จะต้องยุติการก่อสร้างชั่วคราวหรือว่ายังไงต่อไปคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่าครับพี่นะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันช่วงสักประมาณห้าโมงเนาะ แต่ยืนยันว่าเงินเงินที่เอามาใช้เนี่ยค่ะไม่ได้เป็นเงินของคนอื่น
ก็ถ้าดูไลฟ์สดเมื่อวานมานี่พีชมอบเงินหนึ่งแสนบาทให้ผม

มันไม่ใช่เงินตรงนั้นครับเงินเงินสำนักสงฆ์ก็ตั้งหาก
ส่วนที่เหลือผ่านสรรพากรคือจบนะครับ
พรุ่งนี้เราคุยถามทุกเรื่องนะ วันนี้กลับไปจะนอนหลับไหมคะ
ครับนี่จะหลับอยู่แล้วเนี่ย โอเคโอเค ลุงพลยืนยันว่าจะขอบคุณค่ะ ครับครับประมาณห้าโมงนะประมาณห้าโมงที่บ้านเนาะ
ครับ ครับ ก็เชิญทุกสื่อมวลชนด้วยแล้วกันครับพรุ่งนี้ทุกคนนะ
เป็นห่วงหน่อยไหมคะ ฮะ เดี๋ยวทำพรุ่งนี้พี่เอาพรุ่งนี้พี่เนาะโอเคครับเอาพรุ่งนี้นะขอบเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกัน
นี้ครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของ นายชัยพลวิภา
หกชั่วโมงนะคะที่มีการเข้าให้ปากคำ
กับทางด้านของพนักงานสอบสวนนะคะเบื้อง
ต้นนั้นรับทราบข้อกล่าวหานะคะ รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเลยลุงพลใช้เงิน
ในครั้งนี้ซึ่งยืนยันว่าเป็นเงินที่ไม่ได้มาจากเงินบริจาคนะคะ
ยืนยันว่าเป็นเงินคอมมิชชั่นของชาชนิดหนึ่งนะคะที่ตัวของลุงพลเนี่ย
เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็เดินทางกลับพร้อมด้วย
กลุ่มยูทูปเบอร์นะคะ

คุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ คุณวิมลวันยังบันทึกภาพนี้คือภาพสดนะคะ
ครับนี่ค่ะบรรยากาศสดที่หน้าสพกกตูม
อย่างที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ย
ลุงพลปฏิเสธทั้งสามข้อหา รับทราบข้อกล่าวหาแต่ปฏิเสธทั้งสามข้อหา
ครับแล้วก็ได้ใช้เงินหนึ่งแสนบาทประกันตัวออกไปนะคะ
โดยเงินหนึ่งแสนบาทนี้เป็นเงินค่าคอมมิชชั่นที่ได้มาจากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชายี่ห้อหนึ่ง
ก็บอกว่าพรุ่งนี้จะพูดคุยรายละเอียดเรื่องคดีทั้งหมด ลุงพลบอกห้าโมงห้าโมง
เจอกันห้าโมงน่าจะห้าโมงเช้าสิบเอ็ดนาฬิกาน่าจะประมาณอย่างนั้นมากกว่า
ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะรอฟังว่าพรุ่งนี้เขาจะว่ายังไงเรื่องของคดีความนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เราก็ต้องรอฟังด้วยนะว่าขั้นตอนจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ
ทุกผู้ชมครับดูเรื่องการสร้างพญานาคของลุงพลหน่อย
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความเชื่อต่างเนี่ยเคยมีสินแสที่เขาออกมาเตือนนะ
อืมเพราะว่ารูปปั้นพญานาคที่ลุงพลสร้างอยู่เนี่ยการสร้างเนี่ยเห็นหัวไหมฮะ
ตรงส่วนหัวพญานาคเนี่ยจะหันเข้าบ้านลุงพลพอดี เรื่องนี้นะฮะ ค่ะ
สินแสเข่งเคยออกมาเตือนเอาไว้นะครับขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ไปถามนักแสดงหนุ่มอย่างเอพศินด้วย ซึ่งเขาก็ศรัทธาในพญานาค
ใช่ค่ะใช่ไหมฮะสินแสเข่งเนี่ยหมอดูเข็มทิศทองคำ
ผู้อำนวยการสถาบันโหลศาสตร์พยากรแห่งประเทศไทยก็เคยออกมาวิเคราะห์ดวงลุงพลนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพญานาคอะไรพวกนี้เนี่ยว่าโอ้โห
ดวงถึงดวงไม่ถึงบุญถึงบุญไม่ถึงระวังจะเกิดเหตุการณ์ล่มสลายอะไรพวกนี้
ส่วนคุณเอพระสินนักแสดงหนุ่มเนี่ยนะฮะผู้มีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องพญานาค
สร้างพญานาคไว้ที่บ้านเหมือนกันเคยวาดภาพนะเคยสร้างเหรียญพ่อปู่มาแล้วด้วยนะครับ
แสดงความเห็นว่าเรื่องการสร้างรูปปั้น พญานาคเนี่ย เป็นเรื่องที่ทำได้ ได้คุณ ผู้ชายจะ ใส่ได้
แต่คนสร้างต้องไม่ผิดศิลป์ไม่เสียสัจจะนะฮะ
ส่วนตัวมองว่าถ้าลุงพลเขามีจิตศรัทธาเขาก็สร้างได้นะส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
อาจจะมองว่า ผิดไม่ผิดเรื่องที่เรื่องทางการก่อสร้างอะไรก็ว่าพวกเนี้ย
คุณเอพระสินมองว่าลองหาทางออกแบบพบกันคนละครึ่งไหม
คือเรื่องของกฎหมายผิดอะไรยังไงก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะฮะ
แต่เรื่องตัวรูปปั้นคือไหนก็สร้างมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ลองหาข้อยุติ เพื่อทำให้เรื่องนี้หาจุดลงตัว
ไม่ให้เกิดความขัดแย้งไหมคุณเอพระสินเขาบอกเอาไว้นะฮะ
กับชีวิตก็คือคนที่ไม่มีสัจจะทุกคนที่บูชาเนี่ยจะต้อง
เจอวิบากกรรมบางอย่าง เพื่อดึงเราให้ให้เข้าสู่การปฏิบัติ ส่วนตัวพี่เอคิด
ริงแล้วการสร้าง เรียกว่า
เป็นสิ่งมงคลนะครับพญานาคเนี่ย

อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีความดีอยู่
แต่ว่าเราอยากให้มองว่าตรงนั้นมันเป็นศิลปะ
ท่าไหนตั้งอยู่แล้วก็มาช่วยกันดูแลหรือเปล่าระหว่างระหว่างฝ่ายกฎหมายกับกับกลุ่มที่สร้าง
นี่นะคะ เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในพื้นที่ที่บ้านกกอกให้นะคะ ครับ
เพราะว่าติก็ยังอยู่ในพื้นที่นักข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่
หลังจากลุงพลได้ประกันตัวออกไปแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไง
แต่ว่าทีนี้มาดูเรื่องของคดีน้องชมพู่เรื่องของคดีหลักเลยนะคะ
คือวันนี้สื่อก็จับตาไปที่การแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะคือตอนบ่ายท่านบอกว่าจะมีการแถลง
เรื่องของแรงงานต่างด้าวช่วงสายบอกว่ามีการแถลงคดีสำคัญ
แต่ท่านไม่ได้จะแถลงเรื่องของคดีของน้องชมพู่แต่นักข่าวก็ถาม
ถามเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ด้วยท่านก็เลยชี้แจงเลยนะคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสู่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะมาจนถึงวันนี้
ถือว่ามีความคืบหน้ามากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า
มากกว่าแผนงานเดิมที่วางเอาไว้ มีหลักฐานเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยซ้ำ ครับ
ถามว่าจะต้องทำงานต่ออีกนานแค่ไหนตำรวจบอกว่าทำงานต่อแน่นอน
อีกนานแค่ไหนยังตอบไม่ได้ ยังไม่ปิดประตูสำหรับตัวละครตัวใหม่ของคดีนี้นะคะ
คือนักข่าวถามว่าจะมีตัวละครตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาไหม
ท่านผบตรก็ตอบว่ายังไม่ปิดประตูสำหรับตัวละครตัวใหม่
ส่วนเรื่องของการนำบุคคลเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ
คนที่เข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดนะ
พบตรบอกนะคะการแปลผลจากเครื่องจับเท็จรอบแรกออกมาแล้ว
ส่วนจะมีใครต้องมาเข้าเครื่องจับเท็จอีกหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานสอบสวน
อันนี้คือคนที่เข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมดนะคะในคดีน้องชมพู่ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
จะต้องมีใครเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอทางตำรวจ
วันนี้ยังไม่มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับใคร
แต่วันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปยังไม่แน่ค่ะ ครับ
บอกได้แค่ว่าตอนนี้ผลที่แปลออกมาเนี่ยเขาก็ดำเนินการทางธุรการอยู่ออกมาเป็นรายงานที่ตาม ถูกต้องของเขานะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็จะเอาไปพิจารณาอาจจะมีการดำเนินการ ต่อเนื่องจากนี้ไป ซึ่งคงบอกไม่ได้ว่าทำอะไร
แต่ในส่วนของการที่เข้าไปจับไอ้ผู้ต้องสงสัยที่เข้าไปจับเท็จทั้งหมดเนี่ยคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับในคดีไหม
คงไม่ตอบเนอะคำถามนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ ก็ผมพยายามบอกเท่าที่ได้นะครับบอกเท่าที่ได้ เพราะว่าพูดไปกลายเป็นว่าคนเข้าเครื่องจับเท็จเกี่ยวหมดเลยเดือดร้อนอีก
แล้วหลังจากนี้จะมีการนำพยานมาเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มเติมไหมครับ
เดี๋ยวต้องปรึกษาหารือกันอีกรอบนะครับ

ตอนนี้ก็เป็นการที่พอมันพบเรื่องใหม่เขาก็ต้อง มีมีเหตุมีผลไม่ใช่อยู่ดีเราจะทำเองตามอำเภอใจนะครับมันมีมีความจำเป็นมีเหตุมีผลในการคดีเขาก็ต้องทำต่อยังไปต่อครับ
ครับ ยังไม่ถึงขั้นที่จะขอเพื่อยุติใช่ไหมคะ ยังครับยังครับ
แสดงว่าตอนนี้เรามีหลักฐานมีหลักฐานใหม่นับจากวันที่สองตุลาที่ออกมาแถลงวันนั้นจนถึงวันนี้ มีเหตุผลใหม่ข้อเท็จจริงใหม่หมัดเด็ดเดี๋ยว
มัน ยังไม่รู้หมัดเด็ดคืออะไรนะ
เอาใจเย็นๆ ก็คือหลักฐานสำคัญที่จะออกหมายจับได้ไหมครับท่าน คงยังไม่ตอบเรื่องหมายจับนะครับ
บอกไว้แล้วว่าวันนี้ยังไม่มีนะวันนี้ยังไม่มีแต่พรุ่งนี้ไม่รู้
ตัวละครใหม่ใช่ไหม พูดไปก็จะเป็นคำถามต่อไปนะ ผมคงจะตอบชัดเจนขนาดนั้นไม่ได้นะว่ามีเพิ่มไม่มีเพิ่ม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปิดโอกาส ว่าจะมีเพิ่ม

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะที่เคยแถลงข่าวเอาไว้เมื่อสองตุลาคมปีที่แล้ว
ยังคงยืนยันและย้ำว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตัวเองค่ะแต่ถ้าหากว่าจะอนุมัติขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ย
คือต้องมั่นใจต้องมีหลักฐานชัดนะคะส่วนกรณีที่ทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความไปพูดคุยกับลุงพลนายชัยพลวิภาลุงเขยของน้องชมพู่
แล้วก็บอกว่ามีพยานคนนึงสามารถยืนยันไทม์ไลน์ของลุงพลได้แต่ทำไมตำรวจไม่ให้ความสำคัญ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็ต้องไปถามคนพูดเองนะคะ
ยืนยันว่าทุกคนมีสิทธิ์ใช้กระบวนการยุติธรรมในการต่อสู้ทางคดีค่ะซึ่งทางพนักงานสืบสวนสอบสวนยังคงเดินหน้าต่อคดีของน้องชมพู่นะคะก็จะเดินหน้านานเท่าที่จำเป็น นักข่าวก็ถามว่าถ้า
ฟังอยู่ฟังท่านผบตรแถลงอยู่ตอนนี้ท่านอยากบอกอะไร
เดี๋ยวลองฟังเสียงท่านผบตรตอบดูค่ะ
คือถ้าเราจะจับใครเราก็ต้องมั่นใจนะครับ การที่ใช้เขา
เพราะผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะใช้กลไกทางกระบวนการยุติธรรมต่อสู้คดี
ตอนนี้ตำรวจกำลังรออะไรอยู่เหรอครับท่านครับ

ถ้าเกิดคนร้ายที่คดีน้องชมพู่นั่งดูผบอยู่ตอนนี้ผบมีอะไรอยากบอกกับคนร้ายไหมครับ

ยังย้ำคำเดิมไหมครับว่าคงนอนไม่หลับ
จริงคนทำผิดนะครับ ก็พูดกันไปหลายครั้งแล้ว ก็ยังไงเราไม่เลิก
ส่วนคดีอื่นที่ลุงพลถูกดำเนินคดีนะคะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็ต้องแยกกันนะคะเพราะว่าเป็นคดีคนละส่วนกันค่ะ